แต่ทีนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องของการจัดทำแผนฟื้นฟูกิจการของเขานะ
มาพูดถึงเรื่องของการหยุดบินกันต่อนะฮะ
เพราะว่ามีคำสั่งให้หยุดบินไปถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน

ตามที่สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยนะครับ
หรือว่ากพทมีคำสั่งขยายเวลาห้ามอากาศยานขนส่งผู้โดยสาร
ทำการบินเข้ามายังท่าอากาศยานในประเทศเป็นการชั่วคราว
จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นนะครับ
ทางบริษัทการบินไทยจึงมีความจำเป็น
ต้องขยายเวลาหยุดทำการบินชั่วคราวต่ออีกหนึ่งเดือน
คือในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
สำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ยังอยู่ระหว่างการพิจารณา
และประเมินสถานการณ์เพื่อกลับมาทำการบินทันทีนะครับ
โดยบริษัทได้ติดตามสถานการณ์จากทั่วโลกอย่างใกล้ชิด
แล้วก็พิจารณามาตรการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ของแต่ละประเทศ
และความต้องการในการเดินทางของผู้โดยสาร
แล้วก็มีแผนเตรียมความพร้อมในการให้บริการไว้แล้ว
และจะแจ้งกำหนดการที่แน่นอนต่อไปนะครับ
ปัจจุบันทำการบินในเที่ยวบินพิเศษเท่านั้นนะฮะ

เพื่อเป็นการรับคนไทยกลับบ้าน
รวมทั้งให้บริการเที่ยวบินขนส่งสินค้า

เพื่อช่วยเหลือกเกษตรกรไทยเท่านั้นเองนะครับ

เพราะเขาเป็นสายการบินที่บินระหว่างประเทศนะนะ